เรื่องนี้ค่ะอุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่พัทยาชลบุรีเจส กี ฮะ
คนขับเจสกีรับลูกค้าเด็กชายเจ็ดขวบเองค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนขับจริงก็มีความเชี่ยวชาญนะเพราะว่าขับเจสสกีมาเป็นสิบปี
ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตทั้งคู่เลย
ทั้งคุณตาทั้งแม่ของน้องวัยเจ็ดขวบตอนที่มาเห็นศพ
โอ้โหร้องไห้ใจจะขาดเลยค่ะ
อันนี้ตอนมารับศพนะคุณผู้ชมคุณแม่น่ะใจจะขาดเลย
แม่ของน้องปฐมพรเจ็ดขวบค่ะคือมาติดต่อขอรับศพลูกชาย
ที่โรงพยาบาลบังละมุงที่ชนบุรี

พ่อแม่ตายายเกาะลงศพร้องไห้

สูญเสียลูกสูญเสียหลานไป
ญาติเนี่ยก็มีการแต่งหน้าศพแล้วก็เอาร่างน้องใส่ในโลง

ที่วัดจำปาหนองบัวอยู่ที่สุรินทร์นะคะ
คุยกับคุณตาโอ้โหอันนี้ตอนที่คุณตาไปดูหน้าหลาน
มาหาหลานนะนะคุณตาสมพงศ์พลราช
คุณตาเล่าให้ฟังแล้วก็ร้องไห้ด้วย

ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้นะตาบอกว่า
ตาจะขอตายแทนหลานเลย
หลานเนี่ยยังมีอนาคตที่สดใสแล้วเขาน่ารักมาก

อย่าขี่ผมเลยบอกว่าเด็กคอยขับเบาหน่อยนะ

มันออกมาขี่รอบสุดท้ายบอกผมยกขึ้นมาแล้ว
นี่มันขี่แรงไปผมก็โอ้ย
เสียใจมากครับเสียใจไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ถ้าตายแทนได้ผมตายแล้ว
นี่ไงคุณตาร้องห่มร้องไห้
นักข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปที่จุดที่เช่าเรือเจสกี
คือตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่เนี่ยเขางดให้บริการ
หลังจากการสอบถามร้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ย

เพราะว่าทุกคนที่ทำงานเขาไปช่วยงานศพ
ของคนขับเจสกีที่เสียชีวิต
ทางพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองพัทยาบอกว่าคดีนี้เนี่ย
สอบปากคำพยานแวดล้อมเพราะว่าตอนแรกอะ
สื่อมีการนำเสนอข่าวบางสำนักนะ
มีการนำเสนอข่าวว่าเจสสกีเนี่ยเหมือนกับชนกับเรือของนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย

แต่ปรากฏว่าจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมคนที่เขาเห็นเหตุการณ์

ก็บอกนะบอกว่าไม่ได้มีการชนเรือของนักท่องเที่ยวอินเดีย
แต่เป็นจังหวะที่เป็นอุบัติเหตุทางน้ำแหละ
จังหวะที่ตีโค้งจะเข้าฝั่งแบบกระทันหันมาเร็วไงคะ
เรือก็เลยสะบัดแล้วร่างทั้งสองคนก็เลยกระแทกตัวเรือตกลงมา
แล้วก็จมน้ำจนเสียชีวิต
ภรรยาของคนขับเจสกีเนี่ยนะคะก็ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็เสียใจบอกว่าสามีเนี่ยนะขี่เจสสกีมาเป็นสิบปี
แล้วเขาก็เชี่ยวชาญไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้เลย
แล้วก็ไม่คิดไงว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้
เขาบอกด้วยนะบอกว่าอยากให้ทางเจ้าของเจสกีให้เท่าแก่

ตัวเขาก็ต้องมาสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไป

ใครจะไปนึกความคุ้นชินเคยชินชำนาญเนี่ย

แล้วเรื่องของการที่ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย
เนี่ยอยากให้มองอีกมุมหนึ่งคือมันจะขาดประสบการณ์ในการแก้ปัญหานะ คือดีที่ที่ไม่เกิดอุบัติเหตุมาเลย แต่รถเนี่ยพอเราชนบ้างแล้ว เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ต้องระวัง อะเนี่ยเหมือนกันนะครับ เออครับ เออ อะใช่